คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยมีผู้ใหญ่บ้านที่จังหวัดแพร่ค่ะ
เสียชีวิต แต่ว่าเสียชีวิตหลังจากฉีดวัคซีนซีโนแวคไปหนึ่งวัน ครับ
แต่ตรงนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงคืออะไร
แต่ว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยค่ะคือผู้ใหญ่บ้านที่เสียชีวิต
มีโรคประจำตัวด้วยนะคะ ครับ นี่คือบรรยากาศที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบหมู่หก
ตำบลห้วยม้าอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ค่ะ ชาวบ้านญาติพี่น้อง
มาให้กำลังใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ ผู้เสียชีวิตคือนายอุดรเย็นจิตอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลห้วยม้าอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่
ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าก็คือยี่ห้อซีโนแวคนะคะ
เมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมช่วงเวลาประมาณสิบโมงถึงเที่ยงอะค่ะ
แล้วก็กลับมาบ้านพักผ่อนวันรุ่งขึ้น
ก็ออกไปขับรถไถในหมู่บ้านตอนบ่ายไปประชุม
ตอนเย็นเข้าบ้านเริ่มมีอาการค่ะและสุดท้ายคือเสียชีวิตนะคะ
เล่าให้ฟังว่าสามีเป็นคนร่างกายแข็งแรงปกติก็ออกไปทำงานตลอด
จนมาถึงวันที่ไปฉีดวัคซีนตอนเช้าก็ไปกับกำนันนะคะ
พอบ่ายก็กลับมาบ้านไปดูงานไปทำถนนในหมู่บ้าน
ก็ใช้ชีวิตปกติเมื่อวานก็ไปขับรถไถแล้วก็กลับมาบ้าน
สามทุ่มยังนั่งดูทีวีกับครอบครัวอยู่เลย นั่งดูทีวีกันเสร็จ
ตัวผู้ใหญ่เนี่ยก็อาบน้ำขึ้นไปนอนบนห้องนอน
แต่ภรรยาบอกว่าสักพักหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
ได้ยินเสียงกรนแต่เสียงกรนมันดังมาก
ดังผิดปกติก็เลยรีบขึ้นไปดูเห็นว่าสามีลิ้นจุกปาก
แล้วพยายามจะหายใจ ภรรยาก็รีบไปเรียกคนให้มาช่วยนะคะ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มารับตัวภรรยาบอกว่า
ไม่แน่ใจจริงว่าสาเหตุที่สามีเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ
เพราะว่าหมอก็ส่งร่างไปชนะสูตรที่กรุงเทพรอผลค่ะ
รอผลการชนะสูตรอยู่นะคะภรรยาบอกว่าส่วนตัวนะ
ไม่คิดว่าเรื่องของวัคซีนจะเป็นสาเหตุให้สามีเสียชีวิตแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่คือวันที่ผู้ใหญ่บ้านไปฉีดวัคซีน วันที่ไปฉีดคือสิบเจ็ดพฤษภาคม
ช่วงสายสายสิบโมงถึงเที่ยงนะคะครับฉีดเสร็จวันหนึ่งก็คือเสียชีวิตอะผ่านไปวันหนึ่ง
ภาพในวันนั้นเนี่ยฮะเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยฮะ ภรรยาก็เลยบอกว่า ตอนนี้ก็เลยขอเบรกเรื่องของการฉีดวัคซีนไปก่อนส่วนตัวนะ
ภรรยาของผู้ใหญ่บอกว่าตอนนี้ขอใช้มาตรการเบื้องต้นไปก่อน
คือเว้นระยะห่างทางสังคมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยนะคะ
แต่ว่าผู้ใหญ่เองเขาเป็นผู้นำชุมชนเขาก็เป็นตัวอย่างให้กับลูกบ้านในเรื่องของการไปฉีดวัคซีน
คุณผู้ชมคะคนที่อยู่บ้านใกล้ใกล้กันทีมข่าวของเราไปคุยด้วย
นางรำพันธ์อายุห้าสิบหกนะคะเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเนี่ยนะผู้ใหญ่ก็ไปไถนาทั้งวัน
กลับมาก็บ่นว่าเพลียขึ้นไปอาบน้ำนอน
แล้วภรรยาของผู้ใหญ่ได้ยินเสียงผู้ใหญ่กรนดังมากได้ยินเสียงสำลักเสียงดังมาก
ขึ้นไปดูอย่างที่บอกว่าสภาพคือเหมือนกับลิ้นจุกปากแล้วก็พยายามจะหายใจ
ตอนนั้นจริงแล้วพยายามจะปั๊มหัวใจกันนะคะ
เรียกกู้ภัยแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลผู้ใหญ่บ้านแข็งแรงแต่มีโรคประจำตัว มีโรคประจำตัวคือไทรอยด์ต้องกินยาเป็นประจำนะคะดังนั้นพอผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตแบบนี้ค่ะทีมข่าวก็ถามชาวบ้านว่า
แล้วกังวลใจไหมเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเขาก็ลงทะเบียนกันแล้วแหละ
แต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะกล้าไปฉีดหรือเปล่านะคะ โควิดเขาก็กลัวแต่ว่าเขาอยู่บ้านนอกเขาอยู่บ้านนอกที่นี่เขาก็บ่กลัวแต่มามาฉีดที่นี่เขาก็กลัวเหมือนกันล่ะ อืม หมายถึงเขาอยู่บ้านนอกนี่เขาก็บ่ได้กลัวโควิดต่อใดแต่ว่าถ้าตอนนี้เขากลายเป็นกลัวยา อืม เขาได้ลงทะเบียนฉีดก็เจ้า อืม ลงกันหลายกัน เดี๋ยวนี้เขาลงกันละ อืม แล้ว แล้วมาเดี๋ยวนี้เขาจะไปกับเจ้าไปฉีด
คุณผู้ชมคะกรณีการเสียชีวิตของผู้ใหญ่บ้านท่านนี้

คือเมื่อช่วงบ่ายเนี่ยนะคะคุณหมอได้มีการแถลงนะคะ
บอกว่าผู้ใหญ่อุดรที่เสียชีวิตนะคะ
ก็ฉีดซีโนแวคจากโรงพยาบาลแพร่

เป็นการฉีดวัคซีนเข็มแรก
หลังจากฉีดก็พักดูอาการสามสิบนาที
หลังจากนั้นถึงปล่อยให้กลับบ้าน
วันรุ่งขึ้นสิบแปดพฤษภาคม
ผู้ใหญ่บ้านก็ทำงานใช้ชีวิตปกติ
ทุ่มเข้านอนก็ไม่มีอาการอะไร
ทุ่มสี่สิบนาทีถึงเริ่มมีอาการ
ก็คือคล้ายกับสำลักอะค่ะ
ภรรยาบอกว่าคล้ายกับเสียงกรนและเสียงสำลัก
แล้วก็ปรากฏว่าลิ้นจุกปากหายใจติดขัดนะคะ
ไม่รู้สึกตัวก็เลยส่งโรงพยาบาล
โรงพยาบาลก็พยายามที่จะช่วยชีวิตนะคะ

ทางคุณหมอบอกว่าคือตัวผู้ใหญ่ที่เสียชีวิตเนี่ย
มีโรคประจำตัวคือโรคไทรอยด์

แต่โรคไทรอยด์มันก็ไม่น่าจะมีผล

ดังนั้นตอนนี้ต้องรอนะคะ

แล้วก็ปลายสัปดาห์ถึงจะรู้สาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงค่ะ
มันจะเกี่ยวกับวัคซีนหรือเปล่าแต่เพื่อเป็นความกระจ่าง ในส่วนตรงนี้ได้ได้มีการ ขอคุยกับญาติแล้วก็นำ ผู้เสียชีวิตเนี่ยไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับเพื่อให้เกิดความกระจ่าง ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ย คาดว่าเมื่อได้รับผลแล้วเนี่ยภายในปลายสัปดาห์เราก็คงจะมาชี้แจงข้อเท็จจริงให้ทุกคนได้รับทราบตามข้อเท็จจริงต่อไปนะครับ นี่
คุณหมอก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะคะ
ให้รอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดอย่างชัดเจนก่อน
สาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงคืออะไรนะคะ
ก็ต้องยอมรับแล้วว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาก็กังวล
ใช่ค่ะ หรือว่าคนที่อยู่ที่อื่นได้ได้ทราบข่าวของผู้ใหญ่ก็คงจะกังวล ค่ะ
แต่ว่าทางคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวรอผลสรุปก่อน
นะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นหลังจากไปฉีดมาแล้ววันหนึ่ง ค่ะ